จ้ากลับมาเบรกนี้เพิ่มความฮากันนิดหน่อยดีกว่านะคะ
คือเราเห็นเขาไปฟีเจอร์ริ่งคนนู้นคนนี้ที

ไม่เคยทำคลิปคนเดียวเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูนิดนึงแล้วกันนะคะ
ว่าค่าล่าสุดเนี่ยนะเขาจะไปป่วนใคร
นี่คุณผู้ชมใครอะดูไม่ออกเลยจริงแม่ชมพู่ไง

เดี๋ยวเราปล่อยภาพเต็มให้คุณผู้ชมฮาไปพร้อมกันดีกว่าค่ะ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

เท่านั้นนะที่เขาไปป่วนเขาไปป่วนอีกหลาย

เห็นลุคแบบเท่ๆเฉียบๆนะ ล่าสุด คุณ เดี๋ยวก่อนนะ

แกล้งทั้งวงการนะแต่ว่าด้วยความน่าเอ็นดูไงทุกคนนะ
เขาร่วมเล่นกับพี่อ้นหมดเลยในติ๊กต๊อก

ใครก็แฟนพี่แจ๊กกะลีนหมดอะ
หล่อกล้ามโตเป็นลิงเลยคุณผู้ชม

ฟลอยฟลอยหนูก็เล่นใหญ่เหมือนกันนะคะ
จริงคนที่ผ่านเหมาะกับการเป็นลิงคือพี่อ้นแล้วก็หนุ่มฟรอย

แต่ว่าพี่อ้นเนี่ยเขาถือว่าเป็นสุดยอดจริงนะคะ

หนึ่งดิฉันอยากเจอใครรู้ไหม อยากเจอใคร

มีอยู่ครั้งหนึ่งนางเจอกันแล้วนางจ้องหน้ากันนะอย่างนี้
ไม่มีใครได้ถ่าย เขาเตรียมกันคนละเพลงหรือเปล่า
เพราะแบบถ่ายนี้ก็แบบฉันถ่ายก่อนฉันเธอก่อนเลย